โลกออนไลน์แห่แชร์คลิปขอความช่วยเหลือสำหรับพยาบาลสาว
ที่ประสบอุบัติเหตุระหว่างที่กำลังนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลค่ะ
แต่ว่ามีการที่รถพลิกคว่ำนะคะทำให้ต้องได้รับการรักษาค่ะ

เผยให้เห็นนาทีขณะรถตู้พยาบาลกำลังรีบขับผ่าไฟแดงกลางสี่แยก
แล้วก็ถูกรถเก๋งพุ่งเข้าชนจนเสียหลักพลิกคว่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
คลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อสิริลักษณ์นะคะ
เขียนข้อความว่าฝากช่วยแชร์เตือนสติเพื่อนที่เป็นพยาบาลประสบอุบัติเหตุตรง
โลตัสจันทบุรี น่าสงสารมากค่ะ ขับรถระวังกันนะคะ ซึ่งก็มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นใจแชร์ข้อความต่อๆกันพร้อมรับบริจาคเงินช่วยเหลือนะคะ ทีมข่าวโซเชี
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็ติดตามเรื่องนี้ไปยังคุณสิริลักษณ์เจ้าของคลิป
บอกว่าเหตุเกิดขึ้นวันที่หนึ่งมกราคมค่ะ
ขณะรถตู้ของโรงพยาบาลเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
กำลังนำผู้ป่วยไปส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
เมื่อขับผ่านสี่แยกได้ถูกรถเก๋งที่มาทางด้านซ้ายพุ่งเข้าชนจนพลิกคว่ำ
ทำให้นางสาวจิรัชยาจานุสรพยาบาลวิชาชีพได้รับบาดเจ็บกระดูกสันหลังหักนะคะ
มีอาการบาดเจ็บที่ไขสันหลังต้องรับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลเลิศสินค่ะ
ก็เลยมีการร่วมกันนะคะจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือ
ขณะที่ทางด้านสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยัง
นายแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลต่างๆ ขอความอนุเคราะห์ให้การช่วยเหลือ
เนื่องจากผู้ได้รับบาดเจ็บมีบิดาแล้วก็มารดาที่เป็นอัมพาตด้วยนะคะ